เพิ่งเกิดขึ้นสามสี่วันที่ผ่านมาเป็นข่าวใหญ่

น้องกิฟต์นางสาวอุมาพรหอยสังอายุยี่สิบเอ็ดปี
ที่ถูกกลุ่มชายชะกันสี่คน
อุ้มจากผับในตัวเมืองจันทบุรีไปขึ้นรถกระบะ
แล้วก็เอาไปข่มขืนที่ลงแห่งหนึ่งนะฮะ
ก่อนที่จะพบเป็นศพในรุ่งเช้าต่อมานะครับ
คดีต่างเนี่ยท่านติดตามความคืบหน้าไปเป็นระยะอยู่แล้วนะครับ

เนี่ยเดี๋ยววันนี้ตำรวจมีความคืบหน้าเพิ่มเติมว่า
อาจจะมีคนเกี่ยวข้องอีกสองคนด้วยนะ
แต่วันนี้ญาติยาดของน้องกิฟต์นะครับ
โดยคุณยายนะครับของน้องกิฟต์ชื่อว่านางแตงอ่อนคีรี
พร้อมกับญาติพี่น้องเดินทางมาจากจังหวัดตราด
เพราะว่าน้องกิฟต์เป็นคนจังหวัดตราดนะครับ
แล้วคืนนั้นมาเที่ยวที่ผับที่จันทบุรี
มาที่ลงผลไม้ในจุดพบศพ
ในพื้นที่ตำบลฉมันอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ
มนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีเชิญวิญญาณน้องกิฟต์กลับบ้าน
ก็ตามความเชื่อของคนไทยเรานะครับ
วันนี้ก็มีภูมิกับการสพมะขามพันธมตเอกเชษฐากีชวันนะครับ
ท่านเป็นภูมิกับสพมะขามที่พาตำรวจมาด้วย
มาร่วมสังเกตการมาชี้จุดต่างให้กับญาติพี่น้องได้ เห็นด้วยนะครับ
ว่าคนร้ายมีพฤติกรรมในการก่อเหตุอย่างไรนะครับ
ญาติก็นำสิ่งของต่างมาประกอบพิธี

เป็นพระที่ทางครอบครัวของน้องกิฟต์เคารพนับถือนะครับ
พระไอซ์ชินวโรเป็นพระจากวัดคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ
ก็การทำพิธีนะครับมีการจุดเทียนหนึ่งเล่มปักทูบเก้าดอกที่บริเวณข้างล้ง
เพื่อบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ทำพิธีเรียกวิญญาณน้องกิฟต์
ที่บริเวณหน้าห้องจุดที่ตำรวจบอกว่าจุดนี้แหละที่คนร้าย
พาน้องกิฟต์มาแล้วก็ข่มขืนนะครับ
โดยเคาะประตูเรียกสามครั้งเพื่อเรียกวิญญาณน้องกิฟต์
โดยเอาตุ๊กตามาตัวหนึ่ง
เพื่อใช้เป็นร่างสถิตแทนให้น้องกิฟต์เนี่ยเข้ามาตรงนี้

ก็มันก็มีเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจแล้วก็อยู่กับความเชื่อด้วยนะ
ไอซ์ท่านบอกว่าตอนที่ประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ย
ยังคงสิงสถิตวนเวียนอยู่ในที่เกิดเหตุ
น้องกิฟต์มานั่งคุกเข่าร่ำให้อยู่ข้างตัวพระอาจารย์
มาดูญาติทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
โดยบอกว่าน้องกิฟต์ที่เป็นผู้ตายอยู่ในอาการหนาวเย็นแล้วก็หิว
เพราะว่าหลังวันเกิดเหตุไม่มีใครมาเชิญวิญญาณแล้วก็ทำบุญให้
ผู้ตายอยากกลับบ้านแต่ทำไม่ได้
เนื่องจากมีเจ้าที่มีวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่ลงแห่งนี้
ก็เลยต้องมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกลับกันในวันนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีชาวบ้านในพื้นที่นะที่เขาผ่านไปผ่านมาแถวลงแห่งเนี้ย
บอกว่าตอนขับรถผ่านนะคุณเขียนมาสอน
เห็นผู้หญิงเป็นหญิงสาวตัวเล็กผมยาวนุ่งเกงขาสั้น
นั่งอยู่ในลงด้วยอยู่ตรงริมประตูหน้าห้องพักเลย
แต่เขาก็ไม่สงสัยอะไรเขาก็รีบขับรถผ่านกันไปนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
ทางภูมิกับการสพมะขามนะครับ
เจ้าของคดีบอกว่าตอนนี้ยังมีผู้ต้องสงสัยอีกสองคน
คาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
ตำรวจชุดสืบสวนไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในสถานบันเทิงแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังเผยแพร่ไม่ได้
เป็นหลักฐานสำคัญเดี๋ยวต้องสอบพยานแวดล้อมอีกหลายปากนะครับ
แต่เชื่อว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่าสี่คนนะครับ
กำลังรวบรวมหลักฐานให้แน่นหนาก่อนนะครับ
แล้วก็จะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่ากลุ่มผู้ต้องหาขับรถกระบะ
พาน้องกิฟต์ออกจากสถานบันเทิงแล้วก็มาที่ลงเนี่ยสี่สิบกว่ากิโลเมตร
เดี๋ยวจะตรวจสอบเส้นทางให้หมดเลย
ว่าจะมีตรงไหนที่ผู้ต้องสงสัยสองคนนี้
จะมาสมทบระหว่างทางแล้วมาเจอกันตรงไหนอะไรยังไง
ตรงนี้เดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบให้ให้แน่ชัดนะครับ
คาดว่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุอีกสองคนนะครับ
ถ้าชัดเจนเมื่อไหร่เดี๋ยวออกหมายจับเพิ่มเติมนะฮะ